โดยเฉพาะการออกหมายจับลุงพลในคดีการหายตัวไปของน้องชมพู่นะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะทนายได้เดินทางถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะเชิญค่ะ
ค่ะนี่คือบรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะมีข่าวเกี่ยวกับการออกหมายจับลุงพลนะคะ
จากคดีการหายตัวไปของน้องชมพู่เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ณช่วงเวลานี้ค่ะ สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
นะคะ มีความคืบหน้าว่าจะมีการเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยทนายความที่จะรับผิดชอบในคดีของลุงพลนี้นะคะ
ก็คือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะซึ่งจะเดินทางมาที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
สำหรับคดีนี้ลุงพลตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าน้องชมพู่
เพราะว่ามีหลักฐานพยานชัดเจนโดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
ซึ่งชุดสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานยื่นคำร้องขออำนาจศาลจังหวัดมุกดาหารค่ะ
พิจารณาออกหมายจับนะคะ ในข้อหาหนึ่งพรากเด็ก พรากผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดานะคะ
ส่วนข้อหาที่สองทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปจากตน
โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุทำให้เด็กถึงแก่ความตาย
ส่วน ผู้ต้องขออภัยนะคะส่วนออกหมายจับข้อหาข้อที่สามคือการกระทำการใดๆแก่ศพ
สภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนชนสูตรเสร็จสิ้นค่ะ
ซึ่งตอนนี้เองเป็นภาพบรรยากาศนะคะ
ทีมงานของเราเกาะติดอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
รอการเดินทางมานะคะของทางทนายความนะคะ